และวันนี้ครับทางด้านของผลเอกชาวริสยงใจยุทธ์
ก็มีการเปิดบ้านนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด
ครบรอบ แปดสิบสี่ ปี ให้บุคคลต่างๆเข้าอวยพรวันเกิด
และบอกว่าขอให้คนไทยนั้นร่วมมือกับรัฐบาล

รวมถึงก็ยังมีประเด็นของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าช่วงนี้นานาชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา

ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการละเมิดหรือว่าไม่ละเมิด
เรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็พูดพูดอีกแล้วนะคะก็ย้ำอะค่ะ
กับว่ารับฟังความเห็นต่างแบบนี้ด้วย
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็เรียกร้องให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
รับฟังข้อเสนอที่นานาชาติมีความเป็นห่วงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะคะ
และอยากให้เปิดให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น
เพราะว่าสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องสำคัญ
โดยเฉพาะในช่วงการออกเสียงประชามติที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
มีความเป็นประชาธิปไตยในอนาคต
และอยากให้รัฐบาลและกรกตจัดการออกเสียงประชามติให้โปร่งใส
ประชาชนจะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ขณะที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีและการนำพักเพื่อไทย
จัดพิธีทำบุญถวายสังขทานเนื่องในวันคล้ายวันเกิด สิบห้า พฤษภาคมนี้
ที่จะมีอายุครบ แปดสิบสี่ ปี พร้อมกับเปิดบ้านพักย่านปิ่นประภาคม
โดยพลเอกชาวลิตก็อยากเห็นประเทศไทยและประชาชนมีความสุข อยู่ดีกินดี
เชื่อว่าวิกฤตของประเทศในขณะนี้ถ้าใช้วิธีการอย่างถูกต้องก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ
อยากให้ขอโอกาสให้กับนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหารประเทศได้ทำงาน
และอยากให้รัฐธรรมนุนฉบับนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุด
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดการรัฐประหารอีก
ส่วนเรื่องการลิดรอนสิทธิของประชาชนในขณะนี้
ส่วนตัวมองว่ายังไม่ได้รับผลกระทบค่ะชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไปได้
ซึ่งสำหรับบรรยากาศในงานคล้ายวันเกิดของพลเอกชาวลิตก็มีตัวแทนเหล่าทัพ
รวมถึงหน่วยงานราชการทยอยเข้าอวยพรนะคะ
โดยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกก็มอบหมายให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนำกระเช้าดอกไม้มามอบให้กับพลเอกชาวลิตด้วย
ในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบกค่ะ